สามเนี่ยกันทรวิชัยนะครับ ริมถนนสายสองหนึ่งสามถนน
ถีมานนท์นะฮะที่พื้นที่เรียกกันนะฮะถีนานนท์นะฮะ สาย
สองหนึ่งสามตรงนี้นะครับเชิงสะพานข้ามลำน้ำชีอำเภอ
กันทรวิชัยนะครับ ผู้ที่ถูกยิง แล้วก็บาดเจ็บแล้วก็เสีย
ชีวิตเนี่ยนะฮะมีอยู่สองคนนะครับคนหนึ่งชื่อนายพง
พันธ์อายุสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับกระสุนเข้าที่หลังหนึ่ง
นัดกระสุนฝังในนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บ
สาหัสนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อนาย
สิทธิศักดิ์อายุสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับคนนี้เสีย
ชีวิตในที่เกิดเหตุอยู่ที่พงหญ้าข้างสะพานนะฮะกระสุน
เข้าหน้าอกกระสุนเนี่ยทะลุไปถึงข้างหลังเลยนะครับคน
ก่อเหตุที่เป็นมือยิงเนี่ยหลบหนีไปแต่ว่าตำรวจใช้
เวลาไม่นานนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะครับ แค่ประมาณ
สักเก้าโมงสิบโมงวันนี้ประมาณหกชั่วโมงจับจนได้ฮะนี่
ครับทุกผู้ชมครับ ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาจนได้นะครับคนแรกที่ไปจับ
กลุ่มตัวได้ก่อนเนี่ยชื่อว่านายเพิ่มทรัพย์อายุสิบแปด นายเพิ่มทรัพย์หนีไปอยู่ที่บ้านแฟนนะฮะ
เอาตัวมาสอบสวนนายเพิ่มทรัพย์บอกว่าคนที่ยิงเนี่ยไม่ใช่ผมคนยิงคือนายสุภาชัยคลังแสงอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านดินดำนะฮะคือคนนี้นะครับ อีกคนนึงเนี่ยอายุสิบแปดส่วนคนนี้คือลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อนายสุภาชัยคลังแสงอายุยี่สิบหกแล้วนะครับเป็นคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของนายเพิ่มทรัพย์
แล้วก็เป็นคนยิงตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้ทั้งสองคนนะครับ นายสุประชัยเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้
กลับไปบ้านไปเอาปืนมาแล้วมาดักรอเขา
พอผับปิดเนี่ยกลุ่มผู้ตายก็ทยอยขี่รถกลับกัน
นายสุประชัยบอกว่าก็ไปกับนายเพิ่มทรัพย์นะฮะ
ขี่รถตามคันของนายพงพันธ์กับนายสิทธิศักดิ์ที่มีปัญหากันเนี่ย
ขี่ตามไปสักห้าร้อยเมตรหลังจากนั้นก็ชักปืนขึ้นมายิงนะ
คือนายสุประชัยเขาอ้างว่าเขายิงขู่นะฮะเขาบอกเขาไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ย
ไปโดนคนเนี่ยจนเจ็บจนตายนะครับเขาไม่รู้ว่าไปโดนได้ยังไง

มีเพื่อนของกลุ่มที่ถูกยิงนะครับ

เขาบอกว่าเขาก็เห็นตอนที่เพื่อนถูกยิง
ทีแรกพอเห็นถูกยิงเนี่ยก็พยายามจะลงไปช่วยนะครับ

อยู่สองคนจากนั้นยังเอากุญแจรถของคนที่ถูกยิงเนี่ยไปด้วย
ณสามนัดสี่นัดเนี่ยครับไม่โดนใช่ครับแล้วเขาก็ยิงใส่เพื่อนผม แล้วแล้วมันจะเป็น มันจะมี
เป็นราวกั้นแบบเป็นปูนนะครับ เพื่อนผมก็เลยไอ้มันโดนยิงแล้วมันก็เสียหลักครับ ยิงคนซ้อนหลังทะลุไป ไปคนขับครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นที่ผู้ต้องหานายสุประชัยบอกอ๋อผมแค่ยิงขู่ แล้วผมก็
ไม่รู้ด้วยว่ากระสุนไม่โดนเขาแล้วผมก็ขี่รถกลับ
บ้านไปอันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะเพื่อนเขาบอกว่าคุณยิงเขาแล้วเนี่ยคุณยังลงมา
แล้วเอากุญแจรถเข้าไปด้วย ก็เป็นเพียงคำกล่าว
ของผู้ก่อเหตุแหละ ใช่แสดงว่าต้องเห็นว่าโดนใช่ไหมฮะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ไปที่บ้านของผู้ตายนะฮะนี่คือคุณแม่นะฮะคุณแม่นางสาวทิพวรรณ
อายุ สี่สิบสาม ปีนะครับแม่ของนายสิทธิศักดิ์ที่ถูกยิงเสีย
ยชีวิตนะฮะแม่บอกว่าตั้งศพบำเพ็ญกุศลลูก
อายุ๑๐ปีนะฮะเขาบอกว่าเขาก็เห็นถูกยิงนะครับ
เหตุลูกชายมาบอกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะปกติ
ชายจะไปไหนก็จะมาบอกอยู่แล้วแต่เมื่อคืนนี้เพื่อนโทรมา
มานะฮะเพื่อนของลูกโทรมาบอกว่าลูกชายถูกยิงเสีย
ชีวิตแม่บอกได้รับโทรศัพท์เท่านั้นแหละเข่าสุดเลยนะครับ
คือปกติเนี่ยยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับ
ใครนะครับจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยถึงรู้ว่ามือยิงเนี่ยเป็นลูก
ชายผู้ใหญ่บ้าน แล้วอายุยี่สิบหกแล้วนะแม่คนตายบอกโอ้โหยิ่งเสีย
ใจไปใหญ่คือคนนั้นเนี่ยโตแล้วอายุยี่สิบหกลูกชาย
อายุสิบเจ็ด คือคุณจะมาทำเด็กอะไรขนาดนี้ถึงขั้นเขา

อายุ๑๐ปีนะฮะเขาบอกว่าเขาก็เห็นถูกยิงนะครับ
ที่เสียชีวิตบอกว่า มีวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ตามที่แม่รู้เนี่ย เป็นคนคอยชี้เป้าให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมายิงด้วยนะ ซึ่ง
ไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรกันนักหนานะฮะถึงขั้นต้องไปยิงกัน
ยชีวิต มันโหดเกินไปอะแม่ว่ามันโหดเกินไปอะ เด็กน้อยที่
เจ็ดปีนี่เด็กไหนแม่ว่าไม่เอา แม่ว่าแม่รับก็ได้อะ มันก็
ทันหันเกินไปแม่มันเลยรับว่าได้ มันเอาปืนจี้จี้คนที่
ผู้ขับจะไปซอยลูกแม่ล่ะ มันไปให้ไปซอยลูกแม่ มันจ่อยิงเลยจ้ะ
อยากไปโรงพยาบาลเลยไม่อยากมึงศพลูกเลยไม่หลับ

เสียลูกชายคนเล็กนะฮะอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่คุณปิยชาติไปคุยกับคุณแม่เนี่ยโอ้โหมันยิ่งเศร้าไปอีกนะครับเพราะ
ว่าครอบครัวนี้นะคือแม่เนี่ยบอกว่าลำบากนะตอนนี้ยังไม่มีเงินจัด
งานศพให้ลูกเลยที่บ้านเนี่ยเธอเนี่ยทำงาน
เลี้ยงครอบครัวคนเดียวมีลูกสองคนนะตัว
แม่เนี่ยนะ แล้วก็ตัวลูกชายคนเล็กที่ถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ด้วยกันเนี่ยมียายป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็มี ลูกชายอีกคนนึงเนี่ยก็พิ
การ เพราะฉะนั้นตัวแม่เนี่ยของสิทธิศักดิ์ที่ถูกยิงเสียชีวิต

คือไปรับจ้างเสิร์ฟอาหารห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่ง ไปแบบ
ทุกวันได้ค่าจ้างวันละสองร้อยนะแล้วก็ต้องอยู่ห้องแถวที่
ทางภาครัฐเขาจัดสรรให้ตอนนี้ต้องไปกู้เงินเข้ามา
เพื่อมาจัดงานศพให้กับลูกชายคนเล็ก นี่ครับ ค่ะ
ความลำบากของครอบครัวนี้นะครับตอนนี้กลายเป็นว่า
อ้าวลูกเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับขณะที่แม่ของคนเจ็บนะครับ
นางสาวพัฒนันนะฮะบอกว่าลูกชายตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
อาการยังสาหัสกระสุนทะลุเจาะจนปอดแตกนะแล้วก็ฝังกระ
อยู่ที่กระดูกสันหลังตอนนี้หมอเจาะเอาเลือดออกจากปอดแล้วเอ็กซาเรย์ไปสามรอบ
แล้วแต่ยังผ่าตัดเอากระสุนออกไม่ได้ นี่คือลูกชายนะฮะคุณแม่ให้

หมอบอกว่าอาการของลูกชายตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ คือคุณหมอบอกว่า ถ้าหายมาเป็นหายดีแล้วอะไร

เนี่ยอาการมันต่อเนื่องไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างซึ่งแม่ของ
นายพงพันธ์เนี่ยบอกกับเราว่าหลังเกิดเหตุ ผู้หญิงที่เป็นแฟนของมือยิง
ยังโพสต์เฟซบุ๊ก นี่ฮะ ลักษณะไม่สะทกสถานเกี่ยวกับคนเจ็บคนตายเลยมีการย้อน
เย้ยผ่านทางเฟซบุ๊ก คนเจ็บนี้ยกมือไหว้ขอชีวิตเพื่อนว่าอย่ายิงซ้ำเลย
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าลูกชายหนูยังรู้สึก
ตัวตั้งแต่หนูมาคือเขายังพูดอะไร
ไม่ได้พี่คือเขาเจ็บมากหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
หนูก็ไม่อยากให้ประกันตัวเพราะหนึ่งลูกชายหนูยังไม่ออกจากโรง
ยังไม่อะไรค่ะก็คือก็กลัวพี่เพราะเขาก็อย่างว่า
นี่ค่ะก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นขาโจ
แถวนั้นที่เราไปคุยด้วยนะครับเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
สักตีสามตีสามกว่าเนี่ยได้ยิน
ยงปืนดังขึ้นสามนัดแต่ไม่กล้าออกมาดูกันนะฮะเพราะว่า
ก็คงรู้แหละว่ายิงกันนั่นแหละกลัวจะโดนลูกหลงนะครับ
แถวนี้เนี่ยจะมีพวกสถานบันเทิงมีผับ
เนี่ยเลิกนะแล้ววัยรุ่นเนี่ยจะขี่จักรยานยนต์ออกมา
เป็นประจำนะครับแล้วมักจะมีเรื่องกันแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นยิงกันตายนะ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ชาวบ้านบอกกับคุณปริยชาติเอาไว้นะครับ
เยอะลูกเพราะว่าแม่แม่ไปตลาดตอนประมาณตีสามครึ่งแม่ต้องไปตลาดทุกวันขับ
มอไซค์ไป บางทีก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกันข้างถนน บางทีก็ขับรถ
การเรียงหน้ากระดาน เราก็หลบเขากลัวลูกแต่บังเอิญเมื่อเมื่อคืนเมื่อเช้า
ไม่ไปตลาดทุกวันไม่ไปตลาดแต่วันนี้เกิดเหตุแม่ไม่ได้ไปตลาดถ้ามาเมื่อประมาณ

ผลต่อนะครับว่าคนก่อเหตุที่ไปยิงเขา
จะมีแค่สองคนหรือเปล่าคือคนขี่จักรยานยนต์กับ
คนยิงที่เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านเบื้องต้นแจ้งข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
มีพยานบอกว่าปืนเนี่ยมีปืนทั้งคู่นะฮะเพราะฉะนั้นปืน
ที่ยังจะต้องตรวจสอบต่อก็คือตกลงแล้ว
เนี่ยปืนเนี่ยมีกี่กระบอกแล้วใครยิงกี่คนอะไรยังไงกันแน่
อายุ๑๐ปีนะฮะเขาบอกว่าเขาก็เห็นถูกยิงนะครับ

ค่ะ คือในผับไปเหยียบเท้ากันในผับแล้วโอ้โห คือถ้าไปเที่ยวเทคเที่ยวผับแล้ว
อยากให้คนเหยียบเท้าไม่อยากให้คนโดนตัวต้องทำยังไง
ไม่ต้องไปค่ะเทคผับก็คนเยอะเป็นปกติ นี่ฮะ ก็เหมือนที่แม่คนตายเขา